นาฬิกาสิบสามนาทีพอดีเลยนะครับข่าวเย็นไทยรัฐจากเหตุเมาเท่นบีนะครับ
ไฟไหม้ที่สัตหีบชลบุรีมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายก็คือพลทหารสิทธิชัยอุ้ยเลิศอายุยี่สิบ สามปีนะครับ ค่ะ
สังกัดกองทัพเรือ ส่วนผู้บาดเจ็บเนี่ยยังมีอยู่ สี่สิบสอง คนกลับบ้านได้แล้ว เก้า คน
ยังอยู่ในโรงพยาบาล สามสิบสาม คนในจำนวนนี้ใส่เครื่องช่วยหายใจถึง สิบหก คน
วันนี้ครอบครัวนะครับไปรับศพพลทหารสิทธิชัยนะครับที่โรงพยาบาลชลบุรี ท่ามกลางความโศกเศร้า ค่ะ
ครอบครัวนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดอัมพวันนะครับที่ จังหวัดขอนแก่น
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับนายนาริสนิรามัยวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
เป็นประธานในพิธีชาปนกิจนายกรวิทย์เมงคำมีอายุสิบเจ็ดปี
หรือว่าน้องกั๊กนะฮะที่วัดสัตหีบโอ้โหคนมาเยอะเลยครับ
ท่ามกลางเพื่อนที่มาร่วมส่งเป็นครั้งสุดท้าย
แม่ของน้องกั๊กก็ยังร้องไห้เสียใจตลอดเวลา
ตอนประชุมเพลิงครับเพื่อนของน้องกั๊กกว่าห้าสิบคนนะฮะ
เอากีต้ามามาร้องเพลงฉันจะมีเธออยู่
เพื่อไว้อะไรให้น้องกั๊กเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้านะฮะเพื่อน
เพื่อนบอกว่ากั๊กนิสัยดีมากแล้ววันเกิดเหตุเนี่ย
วันพระราชสบดีใช่ไหมไม่มีใครคิดว่ากั๊กจะไปเที่ยวหรอก

ถ้ามีทางหนีไฟพอเพื่อนว่าเชื่อกั๊กไม่น่าเสียชีวิตเนี่ย
ตอนที่เขาร้องเพลงนะครับส่งวิญญาณกัน
เพราะว่ากั๊กเนี่ยเป็นนักกีฬาวิ่งเร็วมากนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปพบศพในห้องน้ำคาดว่าน่าจะไปหลบไฟ
แล้วก็สำลักควันจนเสียชีวิต
คุณผู้ชมครับมีเรื่องที่น่าเสียใจ
ก็คือวันนี้เนี่ยมีพิธีชาปนกิจสี่ศพด้วยกัน
น้องกั๊กพันธาตรีรังสิมันวณิชโรจนาการ
หรือว่าคุณวินนะครับมือคีย์บอร์ดที่ชาปนสถานกองทัพเรือ
แล้วก็นางสาวพรมพรภูลสวัสดิ์ที่วัดรังศรีสุนทรสัตหีบ
และนายสุเทพมงคลแก้วที่วัดสามัคคีบรรพฤษบางเสร่
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีนะครับ ภัครธรเทียนชัย
ท่านเป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือเยียวยากับครอบครัวผู้เสียชีวิต สิบห้า ราย
โดยหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
แล้วก็มูลนิธิต่างนะครับ
ร่วมสมทบทุนเยียวยาเป็นเงินรวมกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ